สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชายกิจโมกค่ะ
ข่าวการเข้าฤดูฝนของประเทศไทย
ทำให้พี่น้องเกษตรกรยิ้มได้บ้างนะคะ

เพราะว่าภัยแรงยังคงไม่ไปไหน
พบว่าสิ้นเดือนมิถุนายนไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคม
ฝนตัดทิ้งช่วงเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์นะคะ
หรือเรียกได้ว่าเป็นฤดูแรงกลางฤดูฝน
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องรีบรองน้ำเตรียมไว้ใช้ในช่วงนั้นด้วย
บวกกับในปีนี้ค่ะพบว่าฝนจะตกน้อยลงกว่าปีที่แล้ว
เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องภัยแรงเป็นพิเศษค่ะ
ส่วนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาสหรัฐ
ได้ประกาศเตือนให้ประชาชนระวังพายุโซนร้อนอาเทอร์ค่ะ
ซึ่งจะทำให้มีลมพัดแรงนะคะมีฝนตกหนัก
จนทำให้เกิดน้ำท่วมได้ไปตลอดทั้งสัปดาห์

ส่วนที่ประเทศไทยของเราก้าวเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องสุขภาพนะคะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ